กันหน่อยฮะแบงค์ปลอมระบาดหนักเลย

ของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ ไทยรัฐช่วยด้วย
คือไอ้ที่เขาถ่ายเอกสารมาแบงค์ปลอมตรงนี้จะเห็นในหลวงในนี่ไม่มี พ่อค้าแม่ค้าตลาดเทศบาลเมืองบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาออกมาเตือนภัย
หลังพบกลุ่มมิจฉาชีพเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของ
มีพ่อค้าแม่ค้าได้รับแบงค์ปลอมแล้วหลายราย
นายจักรีเกรดใหม่พ่อค้าในตลาดเล่าว่า
แบงค์ปลอมเป็นชนิดหนึ่งร้อยบาท
มีลักษณะซีดจางกว่าแบงค์ปกติ
ซึ่งนำมายกส่องกับแสงสว่าง
จะไม่เห็นลายน้ำพระบรมชายลักษณ์

จะเรียบคล้ายกระดาษธรรมดาธรรมดา

ที่อยู่บนผิวกระดาษเหมือนแบงค์ทั่วไป

ชุดตัวเลขของแบงค์ปลอมเป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมด
นายจักรีนำไปสอบถามร้านค้าใกล้เคียง

เป็นธนบัตรปลอมอย่างแน่นอน

กำลังยุ่งกับการขายสินค้า
โดยจะแนบซ้อนมากับธนบัตรจริง

กว่าจะรู้ตัวก็ตอนที่เอาเงินไปฝากธนาคาร
หรือตอนที่หยิบเงินมานับทอนลูกค้า
ด้วยความที่ว่าซ้อนกันมาเราจับอย่างนี้นะครับ
เราก็ตายเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าคนเสียเวลานิดนึงเราก็จะขี้ดู
แต่นี่ด้วยความพ่อค้าแม่ค้านะครับ
เวลาเร่งรีบเราก็จะไม่ได้ขี้ดูอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าขี้ดูจับดูก็จะรู้นะครับ

เมื่อวานนี้อีกหนึ่งใบเอาไปเข้าธนาคาร

ก็เลยเอาไอ้สเปรย์ฉีดมันจะละลายไปเลยตัวนี้
พ่อค้าแม่ค้าตลาดบัวใหญ่
อยากฝากเตือนให้ร้านค้าต่างระมัดระวังมากขึ้น
และอยากให้ตรวจสอบแบงค์ทุกชนิด
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพต่อไป